นะครับ คู่นี้อยากกระพริบตาครับ สาวันพยายามจะเข้า เล่นงานแสนศึกด้วยวงใน
แต่แสนศึกนั้นไม่ยอมเลยครับดูครับแกเอามือดันหน้าอกไว้เลยครับ
จุกจิกซะด้วยครับเอาละครับเสียบด้วยซ้ายก็อย่าให้ถึงตัวก็แล้วกันครับ
พลิ้วได้พลิ้วไปครับ ขยับมาถีบซ้าย ล็อกในสกวันขวางแต่โอ้โห
ดูครับแสนศึกแกกดคออยู่เลยครับ จังหวะจับได้เปรียบครับเข็นมาตีด้วยขวาเบาๆครับ
เอาละครับแยกออกมา ตีเอาเหลี่ยมเอาทรงเลยครับ
จังหวะล็อกในสาวันกดมากดแขนได้แล้วครับสาวันพยายามจะปักด้วยศอกขวา
เอาละ ครับ เด้งได้แล้วครับธนาสารวันตีด้วยขวาเติม ตีด้วย เข่าซ้ายเลยครับ
แสนศึกยังโต้อยู่นะครับ หาจังหวะอยู่ขวาใน กดแขนไว้เสียบ
แสนศึกขวางแล้วฟันด้วยศอกขวาครับ อ่าครับแล้วตั้งกำแพงเข่าคาไว้
แต่ไม่สนครับโอ้โห อ้าวโอ้เต็มเต็มเลยครับ โอ้ยเข่าซ้ายครับ
เออกระซวกเข้ามาครับห้าแล้วครับไม่ไหวนะครับอุ้ย
โอ้โหดอกนี้เต็มครับ ปิดเกมไปเพียงแค่ต้องบอกว่า
กลางยกที่สองเท่านั้นครับโอ้อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมครับ
อย่ากระพริบตาครับเพราะว่าทั้งคู่นั้นเปิดเกมตะลุยเข้าใส่กันครับ
โอ้โหนี่ครับดูภาพช้ากันดีกว่าครับจังหวะขวางหน้าก่อนนะครับ
ขวางเอาไว้แล้วผลักออกมาพยายามจะปัดตบมาแล้วเสียบด้วยซ้ายครับ
เข้าที่บริเวณซี่โครงครับนี่ครับกดแล้วจึ๊กเข้าไปครับ
โอ้โห สะบัดนิดเดียวครับแล้วกระซวกเลยครับ
มันเป็นซี่โครงอ่อนครับท่านผู้ชมครับ